กว่านะคะดิฉันบอกเลยว่าของขวัญในชีวิตของลูกผู้หญิงเราเนี่ยมีไม่กี่อย่างหรอกที่ทำให้เราแบบประทับใจแล้วก็รู้สึกว่าเป็นคนที่โชคดีที่สุด
หนึ่งคือความซื่อสัตย์ของผู้ชายนะคะแล้วก็ความรักการให้เกียรติที่มอบให้รวมไปถึงของขวัญชิ้นโบแดงด้วยนะคะในเทศกาลสำคัญสำคัญวันพิเศษ

คุณสมบัติทั้งหมดนั้นอยู่ในตัวพี่บิ๊กหมดแล้ว

ก็โพสต์ภาพรถหรูป้ายแดงผูกโบพร้อมแคปชั่นสุดน่ารักบอกว่าขอบคุณนะคะคุณสามี
สำหรับของขวัญชิ้นเบาะแดงนี่ฉันไม่ได้พูดผิดนะเบาะแดงจริง